อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะเมื่อวานี้เราเล่าไปที่บอกว่า
มีการทวงหนี้กันใช่ไหมมีเจ้าหนี้ไปทวงหนี้ที่บ้านลูกหนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าไปทวงทะเลาะกันที่ท่าไหนลูกหนี้เนี่ยไปแอบอยู่ที่รั้วประตูข้างบ้าน
แล้วก็เอาปืนเนี่ยในจังหวะนี้คุณผู้ชมเอาฟินโดลงนิดนึงก็จะดีนะคะ
เออเนี่ยจังหวะเนี้ยคือไปแอบอยู่แล้วก็ค่อยซุ่มใช่ไหมแห่ปืนเข้าไปตรงรูระหว่างรั้วค่ะ
แล้วยิงกรอกปากคนที่เขามาตามทวงหนี้จนเขาเสียชีวิตเลย
ทีนี้คนก่อเหตุเขามามอบตัวแล้วเขาบอกว่าสาเหตุมันไม่ใช่เรื่องเป็นหนี้อะไรกันหรอก
มันคือเรื่องอื่นอะฝั่งอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดเล่าให้ดูนะคะ
คนก่อเหตุที่เห็นเนี่ยค่ะจังหวะนี้ที่เขายิงไปเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพนมสินมั่นชนิดอายุหกสิบสามปีนะคะ
หรือว่านายบุญเพ็งมั่นชนิดค่ะเป็นชาวบ้านดงใหญ่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ใช้ปืนลูกซองสั้นยิงใส่นายประสานทิพย์ภูมิวัยหกสิบเจ็ดปีจนเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะก็
พบร่างนายประสานนอนหงายเสียชีวิตอยู่ริมถนน
มีกระสุนลูกปลายเจาะเข้าที่ปากและใบหน้าแปดรูกระสุนฝังในทั้งหมดนะคะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะตำรวจสภเมืองอุดรธานีไปจับตัวนายพนมสิน
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอุดรธานีในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาได้แล้วนี่ค่ะ

จับได้ที่บ้านหลังนึงไม่มีเลขที่
อยู่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านโนนสาวเอค่ะ
ว่านายพนมสินเนี่ยพอเกาะเหตุเสร็จปุ๊บ

ก็เลยประสานตำรวจสพเรนูนครไปตรวจสอบ
แล้วก็เจอนายพนมสินอยู่กับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เบอร์สิบสองนะคะ
ก็เลยไปรวบตัวมาได้เนี่ยค่ะของกลางก็เห็นครบชัดเจน
นายพนมสินยอมรับสารภาพค่ะว่าเขาเป็นคนลั่นไกสังหารนายประสานเอง
ก็พาตำรวจไปค้นหาอาวุธปืนไปดูเรื่องเสื้อผ้าที่สวมใส่ในคืนวันก่อเหตุนะคะ
ซึ่งจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
ประมาณสามโมงก็น่าจะดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
พลตำรวจตรีพิศนุอุณหาเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ก็นำกำลังควบคุมผู้ต้องหาไปทำแผนด้วยตัวเองด้วย
ทีนี้เขายอมรับสารภาพแล้วนะ

ใช่เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตัวเขากับผู้ตายก็เป็นญาติกันนะ
ที่ก่อเหตุเพราะว่าแค้นใจผู้ตายเมาชอบไปยืนด่าเขา
หาว่าเขาเนี่ยไปขโมยข้าวเปลือก
แล้วช่วงที่เกิดเหตุผู้ตายก็เมาอีกก็โวยวายด่าเขาเสียหาย
เขาแค้นใจมากเวลาเมาเนี่ยชอบทะเลาะเป็นประจำนะฮะ
ก็เลยเอาย่องไปแอบเอาปืนไปยิงลั่นไก่ทันที
แล้วก็หลบหนีไปตอนแรกคิดว่าจะหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ถูกจับกลุ่มได้ซะก่อนก็เลยหนีไม่รอด
สุดท้ายเป็นเรื่องของการกล่าวหาว่าเขาขโมยข้าวเปลือกไม่ใช่เรื่องของหนี้สินอะไร
แต่ก็คือจริงถ้าเจออะไรเหตุการณ์นี้ก็แจ้งตำรวจเถอะค่ะ
มันแจ้งหมินประมาทได้เนอะถ้าไม่ใช่ความจริงอะ
อย่าไปเอาอนาคตไปทำอย่างนี้เลย